แม่ต้องไปตามกู้ภัยมาช่วยค่ะ

กู้ภัยใช้เวลาสิบนาทีก็ช่วยได้นะคุณ

กลายเป็นว่าเวลาลามไปกว่าครึ่งชั่วโมง

สุดท้ายโผล่กอดกันทั้งแม่ทั้งลูกนะคะ

กวหกสองเจ็ดหกขอนแก่น

แล้วเหตุการณ์ไม่คาดฝันเกิดขึ้นที่บริเวณลานจอดรถ

ริมถนนเหล่านาดีอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

นำอุปกรณ์เข้าไปปลดล็อกประตูรถเก๋งคันนี้เพื่อช่วยเหลือหนูน้อยวัยสองขวบที่ติดอยู่ในรถนะคะใช้เวลานานกว่าสามสิบนาทีนั่นน่ะน้องอยู่ใน
แบบนั้นนะคุณน่าเห็นใจมากคือน้องก็สองขวบเองอะยังไม่รู้อีโน่อีเหน่กู้ภัยพยายามเรียกให้น้อง

และระหว่างช่วยเหลือเนี่ยก็มีชาวบ้านมามุงดูแบบนี้ค่ะให้กำลังใจกันนะคะ
ทีมกู้ภัยใช้เวลาตอนแรกสิบนาทีอย่างที่บอกไปปลดล็อกได้สำเร็จเฮรอบแรกแล้ว
แต่ก็มีเรื่องให้ลุ้นต่อเพราะจังหวะที่กู้ภัยปลดล็อกได้
น้องเอามือไปกดล็อกอีกครั้ง ค่ะ ประหนึ่งเล่นน่ะเนอะ
คือพี่เปิดทำไม พี่เปิดทำไมล็อกอยู่ดีๆนะคะ
ปลดล็อกได้กดปิดล็อกค่ะ สุดท้ายคนเป็นแม่ค่ะครับ
ต้องออกโรงและออกแรงนะคะช่วยกันเบี่ยงเบนความสนใจ
กระทั่งทีมกู้ภัยสามารถเปิดประตูรถได้สำเร็จค่ะ
แล้วทันทีที่เปิดประตูรถได้สำเร็จคุณคิดว่าภาพแบบไหนจะเกิดขึ้น
กอดกันนะสิ นี่ไงจังหวะนี้แหละค่ะ
เต็มตัวเลยนะคะแต่เอาล่ะเคราะห์ดีที่น้องไม่เป็นอะไรนะคะ
จากการสอบถามคนที่เป็นแม่เล่าบอกว่า คุณฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะ
เล่าบอกว่าขับรถมาจากบ้านกุฎกว้าง

พอซื้อกับข้าวเสร็จก็พาลูกชายกลับมาที่รถ
พอถึงรถก็อุ้มลูกชายไปนั่ง
เบาะด้านหน้าฝั่งข้างคนขับ
พร้อมกับวางกุญแจที่
กุญแจรถไว้ที่คอนโซลด้านหน้า
เอากุญแจรถวางไว้คอนโซลด้านหน้า
จากนั้นเธออ้อมกลับไป

ปรากฏว่าประตูมันล็อกอัตโนมัติ

แล้วจะไปง้างประตูเข้าไปจะขับรถ
ประตูเปิดไม่ได้มันล็อกอัตโนมัติค่ะ

พอหลังเกิดเหตุรู้แล้วว่าประตูมันล็อกอัตโนมัติ

ไทยรัฐทีวีอยู่บริเวณนั้นพอดีนะคะ
ก็เลยเป็นตัวกลางให้ประสานตำรวจประสานกู้ภัย
ให้มาช่วยเหลือได้ทันท่วงทีแล้วก็ทันการด้วย
รอดปลอดภัยขวัญเอ้ยขวัญมา
แล้วคุณผู้ชมดูข่าวนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะ

เพราะฉะนั้นเข้ารถให้เรียบร้อยก่อน

แล้วอย่าเอากุญแจไปวางไว้ในรถด้วยนะ

เพราะกุญแจเนี่ยมันก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ใช่ไหม
เขาก็นึกว่าคนขับรถอยู่ข้างในแล้วไง
ที่สำคัญอย่าเอาลูกไปไว้ในรถคนเดียว